ฝนตกถนนลื่นเกิดอุบัติเหตุเป็นธรรมดานะคะยังไงใจเย็นๆนะคะคุณลูกค้า
เดี๋ยวยังไงทางประกันเนี่ยจัดการให้ทุกอย่างเลยค่อยคุยกันค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
เช้านี้หลายๆพื้นที่โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกจะมีฝนโปรยปลายลงมาเป็นฝนละอองเบาๆ
แบบนี้ก็อาจจะทำให้ถนนลื่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายด้วยเพราะฉะนั้นตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ลมนะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตามเส้นแนวความกดอากาศเท่ารวมถึงหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทยนะคะตอนนี้เนี่ยกำลังก่อร่างสร้างตัวอีกวันสองวันจะกลายเป็นร่องฝนนะคะก็คือจะทำให้ฝนนั้นเกิดเพิ่มมากขึ้นด้วยส่วนทิศทางลมค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังปานกลาง

เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะเพราะฉะนั้นภาคตะวันออกอย่างเช่นที่จังหวัดชลบุรีรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเตรียมพร้อมรับมือใครจะเดินทางก็เฝ้าระวังกันด้วยนะคะส่วนภาคใต้ค่ะคลื่นไม่สูงมากนักนะคะ
ประมาณห้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็คลื่นสูงสองเมตรค่ะ ภาคเหนือและภาคอีสานวันนี้นะคะ
รวมรวมแล้วฝนตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะส่วนมากก็คือตกกระจายกันเบาๆนะคะ
แถบอีสานตอนบนไล่ลงไปถึงอีสานตอนล่างส่วนภาคกลางตกหน่อยแถวนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองค่ะ
ภาคตะวันออกเตือนทุกจังหวัดเลยนะคะโดยเฉพาะจังหวัดที่รับลมจันทบุรีและตราด
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่โดยมากแล้วก็ตอนล่างของภาค
รวมไปถึงฝั่งอันดามันคือพังงาภูเก็ตกระบี่ค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโอกาสเกิดฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ
ตอนนี้ก็ตกอยู่แถวทางมีนบุรีนะคะ

ทิศทางก็จะเคลื่อนไปทางนครปฐมนะคะ

ส่วนท่านใดจะต้องเดินทางก็อย่าลืมนะคะ
ตรวจสอบสภาพอากาศตรวจสอบสภาพรถ

ถ้าหากว่าเจอสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจเนี่ยก็ใจเย็นนะคะ
แต่ดูเหมือนว่าลูกค้าดิฉันคงจะทะเลาะวิวาดกันใหญ่แล้ว

คุณลูกค้าคะใจเย็นค่ะ